มันเป็นเทศกาลที่วัยรุ่นเขาชอบตีกันหรืออย่างไร

เรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะตีกันอีกแล้ว
อันนี้กลางงานวัดวัยรุ่นสองกลุ่ม
ไปดูเนี่ยคือตีกันจนงานเขาเละไปหมด
แล้วเนี่ยในวัดก็ไปตีกันทำไมนะคะ
สภาพทั้งขวดทั้งอะไรเนี่ยมันจะมีขวดแอลกอฮอล์อะไรคุณผู้ชมดูคราบเลือด
เนี่ยที่อยู่ที่พื้นดินเนี่ยนะคะ
อันนี้จะเป็นแบบขวดแอลกอฮอล์ที่มาคว่างตีกัน
สภาพนี้เป็นสภาพหลังเกิดเหตุตะลุมบอลกันที่วัดหนองเจริญตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
โอ้งานนี้เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตรค่ะ
และที่เห็นคือมีเก้าอี้เหล็กพับเศษขวดเบียร์เศษขวดแก้วกระจายเกลื่อนเต็มเลยในวัดตรงนั้น
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยมีผู้บาดเจ็บประมาณสักสี่ห้ารายนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
เอาอย่างนี้เดี๋ยวลองไปฟังเสียงหนึ่งในผู้บาดเจ็บกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ น้องแล้วทะเลาะกันเรื่องอย่างไรพวกอะ ก็ผมก็ผมมามาโดนลูกหลงทีหลัง ครับ อ๋อเจ็บกันหลายคนเลยกะ หมูหมูไหนมา
ตัวเองเจ็บแต่ถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะยังไม่รู้เลยทะเลาะกันเรื่องอะไร
ชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยนะเราไปถามมา
ชาวบ้านบอกว่ามันมีงานจริงเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตเขาจัดกันสามวันสามคืนก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่แปดแหละแล้วก็มีจนถึงวันที่สิบเมษายนนะคะ
ในงานเนี่ยมันจะมีทั้งเวทีรำวงมีบางร้านเนี่ยคือเขาแอบเอาเบียร์มาขาย
ตอนใกล้จะเลิกงานเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะสองกลุ่มดื่มเบียร์กันจนเมาแหละมีกลุ่มนึงเนี่ยเป็นกลุ่มปล่อยเงินกู้ด้วยนะอีกกลุ่มเนี่ยเป็นวัยรุ่นในพื้นที่โอ้ยทะเลาะวิวาทกันคอมเมนต์กันแล้วก็ซัดกันนัวเลยล่ะค่ะค่ะ
ตำรวจบ้านที่อยู่ภายในงานพยายามเข้ามาระงับเหตุนะแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะกลุ่มวัยรุ่นมันมีเยอะมีมากกว่าสิบคนค่ะ
ก็ชุลมุนกันอยู่แบบนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้ล่าสุดตำรวจเซฟสภ.เขลางนครเขาบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวคนก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีค่ะ